ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาร้องเรียนบอกว่า
คือสามีของเขาที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่อำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ยนะคะ

หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมแล้วจนถึงบัดนี้

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าหายไปไหนไปพร้อมกับรถคันหนึ่ง
แต่ที่เธอเป็นห่วงเพราะว่าสามีเนี่ยมีทรัพย์สินติดตัวไปด้วย
มีสร้อยคอทองคำมีเลสข้อมือทองคำมีเงินสด

ปกติสามีไม่เคยไม่กลับบ้านถ้าวันไหนมีเหตุจำเป็นไม่กลับจริง
จะต้องโทรมาบอกแต่เนี่ยโทรไปเนี่ยปิดเครื่อง
ตอนแรกก็เออสงสัยคงแบตหมดละมั้งเดี๋ยวคงกลับมาที่บ้าน
ปรากฏว่าวันที่สองก็แล้ววันที่สามก็แล้วไม่กลับบ้าน
ยังหมดอยู่ติดต่ออะไรไม่ได้เลยค่ะ
ต้องบอกว่านี่มันคือวันที่หกแล้วนะคะ
หลังจากที่นายอำนวยสัจจะเวทะวัยสี่สิบแปดปี
ผู้ใหญ่บ้านอำเภอเดิมบางนางบวชคนนี้หายตัวไป
พร้อมกับรถยนต์ยี่ห้อซูซูกิรุ่น
ขับออกมาจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้ตามตัวไม่เจอ
ที่บ้านของนายอำนวยค่ะนางวาสนาสัจเวทะภรรยาพร้อมลูกแล้วก็ญาติ
ผู้นำชุมชนในพื้นที่เขามารวมตัวกัน
รอฟังข่าวการติดตามตัวของตำรวจ
แล้วก็ได้โทรศัพท์ไปตามสถานที่ต่างที่คิดว่านายอำนวยจะไปด้วยนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะไม่มีเบาะแสไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ทุกคนก็มีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด
โดยเฉพาะนางวาสนาแล้วก็ญาติญาตินะคะร้องไห้ออกมาเลยนะคะ
วาสนาบอกว่าสามีเป็นคนไม่เล่นการพนันไม่สูบบุหรี่
แต่ว่าจะชอบไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนเกือบทุกคืนเลยค่ะ
บางวันก็กลับตีสองบ้างอีกวันตีสามบ้าง
แต่ไม่เคยไม่กลับบ้านนะคะกลับทุกวัน
เพราะต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเช้า
แต่ว่าเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ค่ะ
สามีเนี่ยมีบ้านเล็กบ้านน้อยไปเรื่อย
เพราะว่าดูจากรูปภาพแล้วก็หน้าตาดีอะนะคะ
ผู้จาภัยเลาะสาวก็ติดพันกันเยอะ
สำหรับสาเหตุการหายตัวไปจะมาจากเรื่องชู้สาว
หรือว่าเรื่องธุรกิจหรือเปล่าเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้
เพราะว่าที่ผ่านมาสามีก็ไม่เคยคุยปัญหาเรื่องงานให้ฟังเลย
สำหรับธุรกิจที่สามีทำเนี่ยมีสองอย่าง
อย่างแรกก็คือรถรับจ้างเกี่ยวข้าวหนึ่งชุด
ก็จะวิ่งรับส่งหมูสดจากจังหวัดนครปฐม

ส่วนเงินก็จะโอนจ่ายผ่านบัญชี

ทำไมอยู่สามีถึงหายตัวไปแบบนี้

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนเขาพระ
ซึ่งเป็นคนสนิทของนายอำนวยที่หายตัวไป
บอกว่าเขาเจอนายอำนวยครั้งสุดท้าย

คือนายอำนวยเนี่ยเขาจะมีการประชุมลูกบ้าน

เพราะนายอำนวยเป็นคนรับผิดชอบเรื่องงานมาก

อย่างแรกอาจจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์

หรืออย่างที่สองอาจจะถูกฆาตกรรม

ที่จะคิดว่านายอำนวยคนนี้ยังมีชีวิตอยู่
พันตำรวจโทนิยมสุยวงรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็บอกว่าเขาสอบปากคำญาติแล้วก็เพื่อนไปหมดแล้ว
ส่วนชุดสืบสวนเองกำลังแกะรอยแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จุดสุดท้ายที่เจอตัวนายอำนวยก็คือในร้านสะดวกซื้อปั๊มปตทริมถนนสายเดิมบางนางบวชชัยนาท
รถเนี่ยขับเข้าไปซื้อของกินในร้านแล้วก็ขับออกไปมุ่งหน้าไปจังหวัดชายนาฏ
หลังจากนั้นก็ไม่เจอรถคันนี้อีกเลย
ก็ต้องขอความร่วมมือไปยังเขตของจังหวัดชายนาฏด้วยนะคะ
เพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่านายอำนวยจะผ่าน
ไปดูว่าสิ้นสุดที่ตรงไหนและไปอยู่ที่ไหน
รวมถึงประสานเครือข่ายโทรศัพท์มือถือให้เช็คเบอร์โทรศัพท์จุดสุดท้ายด้วย
คิดว่าไม่เกิน สองสาม วันนี้น่าจะได้เบาะแสอะไรบ้างค่ะ
อืมอ่า